มีเหตุการณ์ปะทะอันนี้ปะทะคารมนะไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือ
ระหว่างคนขับรถเมย์กับคนที่ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์นะครับ
แล้วก็มีการแชร์กันในสังคมออนไลน์นะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้คนขี่จักรยานยนต์เนี่ยอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ

พี่พี่ผมพูดดีกับ พี่แล้ว พี่ทุกคนเป็นพยานนะพี่ทุก คนเป็นพยานนะเขาพูดกับไม่ดีกับผมก่อนเนี่ย อ่า กูชื่อ กฤษนะกูชื่อกฤษ เออทุกคนเป็นพยานด้วยนะผมเปิดไฟ เลี้ยวแล้วนะลุงเห็นใช่ไหม อ่าเขาเห็นอยู่ว่ากูเปิดไฟ เลี้ยวมึงก็เบียดเข้ามาแม่ ถาม ถามทุก คนแน่ถามทุกคนเนี่ย

ที่ดูคลิปนี้บอกว่าจ่าสิบเอกมันคือยศทหาร
นี่ ตำรวจก็จ่าสิบตำรวจสิ
บอกชื่อเลยนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรฟังไม่ทัน
บอกว่าชื่อกริจ อ๋อ เนี่ย
ให้ทุกคนเป็นพยานด้วยนะ เปิดไฟลงไฟเลี้ยวเลยเนี่ยนะครับ
รถเมคันที่ปะทะคารมกับผู้ชายสวมหมวกกันน็อกเนี่ย
ที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์เป็นรถเมย์สายห้าสิบหก
สายห้าสิบหกนี่วิ่งระหว่างวงกลมสะพานกรุงทนบางลำพูนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นแยกสามยอด
ผู้ชายคนนี้ที่อ้างเป็นตำรวจนะครับ
จอดรถจักรยานยนต์เอาไว้แล้วก็เดินตามรถเมษายห้า
หกเพราะว่าช่วงนั้นมันขับได้ไม่เร็วมากนะครับ
พอประตูรถเมย์เปิดก็ตะโกนต่อว่ากันอย่างที่ท่านได้ฟังนะ
แล้วบอกว่ารถเขาเนี่ยราคาสามแสนกว่านะมีปัญญาชดใช้หรือเปล่า

คนขับรถเมย์ก็บอกว่านี่ผมก็พูดดีกับพี่แล้วนะ
ทุกคนเป็นพยานนะว่าเขาพูดไม่ดีกับผมก่อน
ชายคนนี้ก็อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะครับ
แล้วก็สวนกลับไปว่าทุกคนก็ต้องเป็นพยานให้เขานะ

บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นจ่าสิบเอกอยู่สนจักรวรรดิ
ทิ้งท้ายด้วยคำว่าเดี๋ยวเจอกัน
คลิปนี้ก็มีคนถ่ายไว้ได้นะครับแล้วก็โพสต์ลงไปในเฟซบุ๊กนะครับ
พอถูกแชร์ไปก็โอ้โหผู้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
มีทั้งสอบถามกันว่าใช่ตำรวจจริงหรือเปล่า
หรือว่า เป็นทหาร ยศจ่าสิบเอกนี่ก็คือ ทหารใช่ไหม

หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงเป็นข้าราชการจริง
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยไปลงลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยนะครับ
ไปที่อู่รถเมษายห้าสิบหกนะครับไปเจอคนขับรถคันนี้ด้วยนะ
เขาก็อายุสี่สิบเอ็ดปีแล้วไม่ขอเปิดเผยชื่อนามสกุลนะครับ
บอกกับเราว่าเหตุการณ์นี้ระหว่างที่กำลังจอดติดไฟแดงอยู่ที่แยกสามยอด
อยู่มีรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์คันหนึ่งจำหมายเลขทะเบียนได้เลย
ทะเบียนแปดกไก่ต่อเต่าสองสี่เก้าสองกรุงเทพ
แทรกมาทางด้านซ้ายแต่ทีนี้ทางฝั่งซ้ายด้านซ้ายเนี่ยทางมันแคบ
ก็ทำให้ไม่สามารถแทรกได้ ต่อมาคนขี่จักรยานยนต์ ก็ ขี่ไป
แล้วก็ไปตัดสินใจไปจอดรถรออยู่ที่บริเวณหน้ารถเมย์บริเวณมุมซ้าย
ไม่รู้ว่าจะขี่ไปทางช่องไหนนะเอาเป็นว่าอยู่ดีไปจอดรออยู่ที่หน้ารถเมย์
มุมฝั่งซ้ายก็เป็นจังหวะช่วงไฟเขียวเขาก็ใส่เกียร์เดินหน้าจะออกตัวรถ
รถเมย์ก็เลยพุ่งออกไปเกือบจะเฉียวชนรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ทำให้คนขี่จักรยานยนต์ไม่พอใจโมโหเดินลงมาจากรถพยายามจะขึ้นมาบนรถเมย์
แล้วก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นนะครับมีการพูดต่อว่าปะทะคารมกัน
อย่างเช่นเปิดไฟเลี้ยวแล้วไม่เห็นเหรอเขาก็พูดตอบกลับไปว่า
ขอโทษมองไม่เห็นมันเป็นมุมอับสายตา คนขี่จักรยานยนต์ก็ด่าทอกลับมา
ถ้อยคำหยาบคายแล้วก็พูดว่ารถของเขาราคาสามแสน
ถ้าชนรถเขาเนี่ยมีปัญญาจ่ายไหมให้ของลับด้วย
เขาก็กลัวว่าเหตุการณ์จะบานปลายก็ยอมยกมือขอโทษไป
แต่ทางคู่กรณีก็ยังไม่ยอมพยายามเรียกให้เขาลงมาจากรถ
เพื่อเคลียร์ปัญหากันข้างล่าง แล้วก็อ้างว่าเป็นตำรวจสอนอจักรวรรดิ
ยศจ่าสิบเอกชื่อกฤษ อืม แล้วก็แยกย้ายกันไป ค่ะ รถผมจอดติดอยู่ครับเขาแทรกข้างมาเขาแล้วเข้ามาแอบอยู่จุดบอดของรถ จังหวะรถขยื่นข้างหน้าขยื่นครับผมก็เลยใส่เกียร์ใส่เกียร์แล้วรถมันก็กระดิกหน่อยนึงแต่รถไม่ได้ชน
นเขานะครับผมมองเห็นหมวกกันน็อกเขาก่อนผมก็เลยเบรก พอเบรกเสร็จเขาก็ เข้าไปขวางข้างหน้าผมแล้วก็ยกนิ้วให้ แล้วเขาก็โบกให้เข้าข้างทางผมก็โบกโบกเข้าผมก็ไปจอดถามกับเขา
แล้วเขาก็โวยวายโวยวายผมผมก็ไม่รู้จะพูดไง
ผมก็บอกว่าผมก็พูดดีกับพี่แล้วผมก็ขอโทษพี่แล้ว
ผมไม่เห็นจริงเขาบอกเขาบอกว่ารถกูราคาสามแสนมึงมีปัญญาใช้หรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจเขาบอกเจอกูได้
เขาบอกผมก็เลยโมโหนิดนึงผมก็เลยถามเขาว่าพี่ยศอะไรเหรอครับ
ผมก็พูดดีดีกับพี่แล้ว อ่า ผมก็เลยบอกให้ผู้โดยสารเป็นพยานให้ผมหน่อย
แต่เขาไม่น่ามาดูถูกคนขับรถเมย์อะพี่
คนขับรถเมย์เขาก็หากินแบบสุจริตนะพี่
เงินเดือนได้นิดได้หน่อยเขาก็พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขาอะพี่ นี่
ทุกอาชีพก็มีคุณค่าเหมือนกันทั้งนั้นแหละใช่ไหม
ถ้าคุณไม่มีคนขับรถเมย์เนี่ยใครจะไปรับไปส่งคุณทำงานใช่ไหม

ก็ว่ากันไปตรงนี้นะเพราะว่าเอาเป็นว่าไม่มีเรื่องราวอะไรที่บานปลายมากกว่านี้
ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันแต่คำถามที่ว่า
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงไปยังพัน
โชคชัยคณะเจริญผู้กำกับการสอนอจักรวรรดินะครับ
ท่านยืนยันว่า ในสถานีตำรวจสนจักรวรรดิไม่มีตำรวจชื่อกฤษนะ
อ่าแต่สนจักรวรรดิเนี่ยมีตำรวจที่มีจักรยานยนต์ยี่ห้อ
แล้วก็รุ่นเดียวกับรถที่อยู่ในคลิปเลยเนี่ยมีสองคัน อ่า ค่ะ
คันหนึ่ง เป็นของดาบตำรวจอีกคันหนึ่ง
เรียกทั้งสองนายมาถามแล้วภูมิกับสนจักรวรรดิบอก
ทั้งสองนายบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเรื่องตามคลิปเลยเนี่ย
กำลังทำงานอยู่กำลังปฏิบัติหน้าที่ราชการอยู่
เพราะฉะนั้นคงไม่ได้ออกไปเจอกับรถเมย์อะไรแบบนี้แน่

บอกว่าทางสอนอก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเกี่ยวกับบุคคลที่แอบอ้างนะครับ
กำลังเร่งตรวจสอบอยู่ว่าบุคคลคนนี้เป็นใครนะครับ
ถ้าได้ข้อเท็จจริงแล้วเดี๋ยวจะรายงานความคืบหน้ากันต่อไป